สวัสดีครับทุกคน

งานก็หล่อไหม
กลัว

อันนั้นลายอยู่นะ

พูดเรื่องจริง อย่า
เสียเวลานะ
แอคซีนมันทำได้ไหมมันเซ็นใส่ได้ใช่ไหมวัคซีน อืม เซ็น ทับมันไม่ ลบใช่ไหมมัน ทับมันไม่เหนียว